มาดูเรื่องนี้บ้างอันนี้ระทึกกลางวันแสกคุณนัทพงศ
วันนี้สดร้อนเหตุการณ์เพิ่งสงบไปเองนะคะ
ก็คือเหตุเพลิงไหม้ชุมชนบ่อนไก่ค่ะ

นะคะแล้วก็ไฟเนี่ยก็ลุกลามต่อเนื่อง
วอดบ้านเรือนหลายหลังทีเดียวนะคะ
ชาวบ้านที่นั่นต้องหอบข้าวของ
หนีตายกันจ้าละวันทีเดียวค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมวันนี้ถ้าใครอยู่บนทางด่วน
ก็จะเห็นเปลวควันกลุ่มควันสีดำเนี่ย
พวยพุ่งขึ้นมา เป็น จำนวนมาก ทีเดียวคุณว รพรมา เห็นไหม
เห็นค่ะเป็นลำพวยพุ่งขึ้นมาเลยค่ะ
เพราะว่ามันกำลังไหม้ลุกลามเลยนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายโมงของวันนี้ค่ะ
ลังนั่งกินข้าวอยู่ได้กลิ่นไฟไง
แล้วเดินออกมา เดินมาเห็นไฟไหม้ชั้นสองไง
ทางชุมชนก็เลยตะโกนบอกเขาว่ามีไฟไหม้นะ
เขาก็เลยรู้กันเพราะว่าชุมชนนี้เขาเป็นหาเช้ากินค่ำ
ไหม้แรงขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
ช่วยกันแชร์ออกไปหน่อยสงสารคนในชุมชนพี่

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชุมชนบ่อนไก่ถนนพระรามสี่เขตปฐุมวัน
แล้วดูจากมุมสูงเห็นไหมคะคือหลังคาเนี่ยมันชิดกัน
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านไม้
บ่อนไก่เป็นแบบ นี้แหละ เพราะ ฉะนั้นเนี่ยไฟมันลามไปรวดเร็วมากทีเดียวนะคะ

เผาวอดไปหลายหลังคาเรือนทีเดียว
บรรยากาศต้องบอกว่าสุดโกลาหลคุณนัทพงศ์ค่ะ
แต่ละคนเนี่ยหอบสิ่งของพลุงพลังหนีตายด้วยเอาชีวิตรอดด้วย

แล้วการควบคุมเพลิงเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ
ต้องเร่งฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังลุกลาม
เพราะว่าอย่างที่บอกเป็นชุมชนแออัด
เป็นบ้านไม้เป็นเพลิงสังกษีปลูกติดกัน
รถก็เข้าไปได้ยาก ไม่ได้เร็วแต่รถเข้าไปได้ยาก ครับ

ส่วนหนึ่งพลเมืองดีก็ช่วยกันลำเลียงน้ำเข้าไป

แต่ไฟเนี่ยก็ยังระอุไปอย่างต่อเนื่องนะคะ

ก็ต้องหอบข้าวของนะคะหนีออกมาแล้วก็เอาชีวิตรอดด้วยนะคะ
จนกระทั่งช่วงประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง
ถึงสามารถควบคุมเพลิงได้นะคะ

ยังคงมีควันจำนวนมากนะคะปกคลุมชุมชน
ต้องฉีดน้ำรักษาอุณหภูมิไว้เพื่อป้องกันปะทุอีกครั้งหนึ่ง

ก็จะได้เห็นมวลของควันไฟมันเป็นสีดำพวยพุ่งขึ้นมาแบบนี้
ครับนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องปีนหน้าต่างเข้าไป
เพื่อที่จะช่วยคนที่ยังติดอยู่ข้างในบ้านนะคะ

เนี่ยค่ะนี่ยังมีความร้อนอยู่เยอะมากเลยทีเดียวนะคะ
บางท่านอายุหกสิบสี่ปี
นางพวงก็บอกว่าได้ยินเสียงคนตะโกนว่าไฟไหม้
ก็วิ่งออกมาดูเห็นว่าไหม้บ้านไปทั้งหลังเลย
ต่อหน้าต่อตาเนี่ยค่ะท่านนี้ค่ะคุณพวงนะคะ
ไม่ได้อะไรออกมาจากบ้านเลยนะคะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งคุณลพัฒรดาสารสุวรรณ

ตกใจรีบยกถังแก๊สออกมาอย่างเดียว

นี่ไม่มีอะไรเหลือแล้วเช่นเดียวกันค่ะ
เพราะว่ารีบหยิบออกมาก่อนกลัวมันไหม้อีกไง ของทั้งหลังได้ได้ถังแก๊สมาอันเดียวเลย ใช่ค่ะ แล้วทำไมเลือกหยิบ
กลัวมันระเบิดไงพี่ อ๋อกลัวมันจะซ้ำอีกทีนึง ก็เลยหยิบถังแก๊สมาก่อน ใช่ ใช่ ตัวเองไม่เป็นไรไง กลัวมันระเบิดอีกอะ
นี่แหละค่ะแล้วเกิดเหตุแบบนี้กลางเมือง
ในช่วงเวลานี้ค่ะนี่คุณพวงนะคะ
พวงบอกบ้านไปทั้งหลังเลยค่ะ
ต่อหน้าต่อตาไม่เหลืออะไรเลยค่ะ
การจราจรที่ถนนพระรามสี่ติดขัดอย่างมากนะคะ
คือตรงนั้นปกติก็ติดขัดอยู่แล้วนะคะพอ
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ทั้งรถดับเพลิง
ทั้งรถที่ดูเหตุการณ์ทั้งคนที่หนีออกจากพื้นที่ ฮะ
รถติดขัดเป็นอย่างมากท้ายแถวสะสมถึงแยกสามย่านค่ะ
วันนี้เนี่ยท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยไปดูสถานการณ์นะคะครับ
ไปไม่ได้ค่ะก็ต้องซ้อนมอเตอร์ไซค์
ซ้อนมอเตอร์ไซค์ของเจ้าหน้าที่เทศกิจเพื่อที่จะไปจุดเกิดเหตุค่ะ
เนี่ยค่ะไปบัญชาการด้วยตัวเองนะครับ
บ้านเรือนเนี่ยล่าสุดนะคะท่านรายงานบอกว่า
บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายกว่าสามสิบหลังคาเรือนนะคะ
แล้วก็มีประชาชนได้รับผลกระทบกว่าหนึ่งร้อยคน
คือตัวเลขนี้จะมีการสำรวจอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ

สำหรับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนรวมถึงถุงยางชีพ
ส่วนต้นเพลิงเบื้องต้นได้รับรายงานบอกว่า
บ้านที่เป็นต้นเพลิงเนี่ยเสียหายทั้งหลังค่ะ
ตำรวจสนลุมพินีก็จะเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าตอนนี้ผมว่าเรื่องหลักคือช่วยช่วยเหลือผู้ประสบภัยก่อนเพราะสามสิบหลังคาเรือนมันก็มีคนเป็นร้อยนะงั้นเดี๋ยวรีบจัด
ลงทะเบียนแล้วดูว่าคืนนี้จะทำยังไงกันจะอยู่กันยังไงแล้วก็จะช่วยเหลือเบื้องต้นอย่างไรพินิจเอาดูของกทม ในการเยียวยาเบื้องต้นยังไงนะครับ เนี่ยค่ะท่านผู้ว่าก็ไปในพื้นที่
และนี่คือบรรยากาศสดนะคะจากไทยรัฐออนไลน์นะคะ
ที่แชร์มาจากการไลฟ์ของเพจของ ผู้ว่าชัชชาตินะคะ

ครับ เดี๋ยวแวะมาเยี่ยม
อันนี้ไทยรัฐออนไลน์ไปรายงานด้วยตนเองนะคะ

แล้วเดี๋ยวคืนนี้คงจะต้องมีการจัดเตรียมสถานที่พักพิงชั่วคราว
ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ
แล้วก็คงจะต้องสำรวจว่ามีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นบ้าง
รวมถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นที่บ้านต้นเพลิงด้วยค่ะ
คืนนี้ต้องส่งกำลังใจแล้วก็ส่งเสบียง
เราต้องช่วยกันดูแลชาวชุมชนบ่อนไก่นะคะ
ได้รับผลกระทบหลายหลังคาเรือนจริงค่ะ